เอาล่ะต่อเนื่องเลยกับประเด็นโซเชียลที่มันร้อนแรงร้อนชา
ยิ่งกว่าผัดชาที่คุณผู้ชมอาจจะกินอยู่ในขณะนี้
ก็คือกรณีมือที่มองไม่เห็น
หยิกน้องเป่าลูกคุณแม่คุณกุ๊บกิ๊บ
มือที่มองไม่เห็นคือใช้ทางด้านประเด็นการเมือง
แต่ณตอนนี้มือที่มองไม่เห็นต้องใช้ประเด็นบันเทิง
เพราะว่ามือที่มองไม่เห็นคือตอนแรกไม่รู้ว่ามือใครไปหยิกน้อง

แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ย

เขาเห็นแล้วมื้อนั้นแล้วก็ส่งคลิปไปให้คุณกุ๊บกิ๊บดูเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่าสุดรู้ตัวแล้วนะคะว่ามือหยิกคนนี้เป็นใคร
แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางขอโทษคุณกุ๊บกิ๊บ
แล้วก็ไปพร้อมทนายความนะคะ
เอาล่ะไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องเป่าเนี่ยเป็นเด็กฉลาดแล้วก็น่ารักนะมีแฟนคลับเยอะ
คนที่อุ้มเนี่ยไม่ใช่คุณกุ๊บกิ๊บนะคะคือป้าเปิ้ล
ป้าเปิ้ลเนี่ยอุ้มน้องเป่าเพื่อให้แฟนคลับได้ถ่ายรูป
น้องก็ เล่นน่ารักหัวเราะ
แต่ปรากฏว่าจังหวะนี้เลยค่ะผู้หญิงที่เราเบอร์หน้า
ไปใช้มือที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะเอื้อมไปหยิบน้องจนกระทั่งน้องร้องจากเลย
เมื่อวันก่อนน้องไปออกงานไปออกอีเวนต์กับคุณแม่

แล้วน้องก็ร้องกระจองงอแงแบบนี้เลยนะ
ตอนแรกป้าเปิ้ลเขาก็คิดว่า

ก็เลยอยู่อารมณ์ดี

แล้วก็ตกใจแต่ว่าวงกลมสีดำเนี่ยนะคุณผู้ชม

ตอนแรกบอกตรงนะว่าไม่มีใครรู้ว่าเป่าเป็นอะไร
กระทั่งน้องไปฟ้องแม่คือก่อนที่จะนอน
สักประมาณเที่ยงคืนของวันเกิดเหตุ
น้องเป่าไปบอกคุณแม่ก็คือคุณกุ๊กกิ๊บแบบนี้บอกว่า
คุณแม่มีคนตีที่หลังเจ็บด้วยเลยร้องไห้หาแม่
จากนั้นคุณกุ๊บกิ๊บเขาก็เลยพยายามที่จะถามลูกว่าไหนดูซิเป็นอะไรก็ไปดูที่หลังเนี่ยนะคะปรากฏว่าเป็นรอย คุณกุ๊บกิ๊บก็เลยโพสต์ถามบรรดาแฟนคลับ
ว่ามีใครเห็นว่ามีใครทำน้องเป่าหรือเปล่า

กระทั่งมีชาวเน็ตซึ่งก็เป็นแฟนคลับน้องเป่านั่นแหละ
ส่งคลิปนี้ไปให้ครอบครัวรู้
ก็เลยเอาล่ะคุณกุ๊บกิ๊บก็เลยรู้ว่า
น้องเป่าโดนหยิกเข้าซะแล้วนะคะ

ตอนที่ น้องเป่าเล่าให้คุณกุ๊บกิ๊บฟังหน่อยค่ะ
คือเด็กเนี่ยบอกว่าตีจริงแล้วก็คือหยิกนั่นแหละ
คือมันหยิกแต่ว่าสิ่งที่น้องรู้เนี่ยคือมันเจ็บ

คุณแม่กุ๊บกิ๊บเองก็นำคลิปนี้ไปโพสต์ลงไอจี
เพื่อเตือนคนรักเป่าบอกว่ารักน้องได้
หมั่นเขี้ยวได้แต่อย่าทำน้องเจ็บค่ะ
แต่ที่แรงไปกว่านั้นเนี่ยนะคะ
ก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะที่พากันตามล่าหามือหยิกรายนี้
จนกระทั่งไปขุดเจอเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็พบว่าเธอมีดีกรีเป็นถึงคุณหมอเป็นแพทย์หญิงนะคะ
หลังจากนั้นบรรดาคนที่รักเป่าก็เข้าไปถล่มเลยค่ะ
ถล่มในเฟซบุ๊คของเจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้
คนที่หยิกน้องเป่าเนี่ยสุดท้ายเธอก็ปิดเฟซบุ๊กหนีไปนะคะ
ล่าสุดทางผู้จัดการคุณแม่ของกุ๊บกิ๊บเนี่ย
ก็ได้เปิดเผยว่าทนายความของคนหยิกน้องเนี่ย
ติดต่อไปขอเคลียร์แล้วนะแล้วก็อยากจะเจอกุ๊บกิ๊บเพื่อขอโทษ
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเขาเป็นคุณหมอจริง
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะแต่ที่ทำไปเพราะว่าหมั่นเขี้ยว

ซึ่งป้าเปิ้ลบอกว่าจะขอเป็นคนกลางช่วยนัดให้
แต่จะเป็นวันไหนเมื่อไหร่อันนี้ต้องติดตามนะคะ
ล่าสุดครอบครัวของน้องเป่าเป่าก็ได้มีการโพสต์คลิปล่าสุดบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาอัปเดตคำพูดจากน้องเป่า
ขอบคุณบรรดาแฟนคลับตอนนี้หายดีแล้วนะจ๊ะ

แต่ลักษณะคำพูดของเด็กเนี่ยคือโต๊ดนะ

เพราะว่าเขาอาจจะสลับคำยังไม่ถูกต้อง

ขอบคุณค่ะที่เป็นห่วงหายดีแล้วอย่างนี้แบบเออ

แล้วตอนที่คุณแม่ถามว่าหนูโดนตีที่ไหน
โดนตีที่บิ๊กซี บิ๊กซีเอารู้ด้วยไปบิ๊กซี
รู้ด้วยบิ๊กซีพระรามสี่จุดเกิดเหตุ
มันเคี้ยวได้คุณผู้ชมแต่อย่าทำแรงขนาดนี้ฮะน้องเจ็บนะครับ